คือร้านทำเล็บร้านทำเล็บเนี่ยเขาโพสต์ทั้งคลิปทั้ง รูป ครับ
บอกว่าเป็นลูกของลูกค้าที่มาทำเล็บที่ร้าน

แต่ว่าตาเนี่ยนะเป็นสีฟ้าแบบฟ้าสดใสเลยอะ
ทั้งที่เด็กเนี่ยไม่ใช่เด็กลูกครึ่งคุณดูสิ
เขาบอกว่าเปล่าเลยน้องเป็นแบบนี้
แล้วคุณปู่น้องก็ตาสีฟ้าแบบนี้เหมือนกัน
ตาสีสวยมากนะสีเทอร์คอยซ์อันนี้ฮะ พอ
เห็นแบบนี้แล้วคุณเราก็ต้องอยากถามสิคะ

อาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ค่ะ
อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยา
คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ดูสิอาจารย์โพสต์ยาวเลยค่ะ

บอกว่าเท่าที่คุยกับแม่น้องแล้วก็เพื่อนของแม่
ยืนยันว่าสีฟ้าเป็นสีตามธรรมชาติ

น่าจะเกิดจากพันธุกรรมมากกว่าจะเป็นโรค

คือมองเห็นได้ปกติตาสู้แสงได้ดี

ใช่แล้วคุณปู่น้องเนี่ยตาสีนี้เหมือนกัน
แต่ไม่เป็นฟ้าที่มันใสขนาดนี้ค่ะ

ว่าเอ๊ะเนี่ยไม่ใช่ลูกครึ่งแล้วมันตาสีฟ้าได้ยังไง

ในดวงตาเราเนี่ยคือบริเวณตาดำเนี่ย
เวลาขาดเมลานินเมลานินเนี่ยนะคะใครที่ดวงตามีเมลานินมากเนี่ยตาจะมีสีน้ำตาลเข้มแต่ถ้าเกิดเมลานินน้อยตาก็จะสีอ่อนลงเรื่อยๆค่ะ สี ครับ
ตาลอ่อนสีเทาสีเขียวสีฟ้าสีน้ำเงินแบบนี้อันนี้มันเป็นผลจากการสะท้อนแสงของแสงจากภายนอก

การที่เราเจอแบบนี้เนี่ยก็คือวงวานสายเครือญาติของเขาเนี่ย
อาจจะมียีนกลายพันธุ์ที่นำไปสู่การเกิดตาสีฟ้ามันแฝงอยู่
แล้วมาแสดงออกในเด็กก็คือน้องคนนี้เท่านั้นเนี่ยนะคะ
ทีนี้นอกจากเรื่องความบังเอิญทางพันธุกรรมแล้วเนี่ย
ยังมีเรื่องของกลุ่มอาการวาเดนเบิร์ก
ที่ทำให้เด็กมีตาสีฟ้าได้อันนี้เป็นโรคทางพันธุกรรมที่หายาก
เจอเนี่ยหนึ่งในสี่หมื่นคนเท่านั้นนะคะ
แล้วก็มีอาการผิดปกติทางระบบประสาทจนสูญเสียการได้ยิน
โดยจะเกิดความผิดปกติเรื่องของการสร้างเมลานินตามไปด้วย
แต่ต้องบอกนะคุณผู้ชมกลุ่มอาการวาเดนเบิร์กเนี่ย

เพราะว่าน้องคนนี้เนี่ยแม่น้องเขายืนยันว่าน้องเนี่ย
ปกติดีมองเห็นได้ชัดตาก็สู้แสงดีนะคะ
แต่แปลกดีเนอะ สีสวยดีอะ